อัปเดตอาการป่วยของคุณปอทฤษฎีกันต่อเลยนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วที่คุณปอรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
แต่ตลอดทั้งวันค่ะก็ยังคงไม่มีความคืบหน้าการประกาศออกมาจากทีมแพทย์ถึงอาการของคุณปอแต่อย่างใดค่ะ
ซึ่งทางด้านอาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัวนะคะก็ได้ออกมายืนยันว่าทีมแพทย์ได้แจ้งคุณปอแล้วนะคะว่าได้มีการตัดเท้าซ้ายออก
ซึ่งคุณปอเองก็ไม่ได้มีอาการตกใจแต่อย่างใดนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอให้คุณปอได้สติก่อนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
แม้ขณะนี้อาการของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีที่พักรักษาตัวด้วยโรคไข้เลือดออกขั้นวิกฤตอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจะยังทรงตัวมานานนับเดือน
แต่ที่ผ่านมาก็มีข่าวดีให้ครอบครัวและแฟนๆได้ใจชื้นอย่างต่อเนื่อง และนับว่าปอมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
โดยช่วงสายของวันนี้อาน้ำอ้อยผู้จัดการส่วนตัวได้มาทักทายบรรดาสื่อมวลชนที่มาปักหลักเฝ้าติดตามอาการของพระเอกหนุ่ม
พร้อมกับบอกว่าทีมแพทย์ได้เข้าดูอาการของปอเหมือนเช่นทุกวัน
จึงไม่สามารถให้สื่อเข้ามาติดตามอาการของพระเอกหนุ่มได้
และเช่นเคยกับขวัญใจประชาชนอย่างน้องมะลิ ลูกสาวแก้วตาดวงใจของพ่อปอ ก็ไม่พลาดที่จะมาแจกความสดใสด้วยการวิ่งออกมาเล่นทักทายพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ
ขณะที่ในช่วงเย็นพระสิริธีรคุณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานาวา พระอารามหลวงพร้อมกับพระลูกวัดอีกสี่รูป
ได้นำพระพุทธรูปปางอุ้มบาทที่เป็นพระประจำวันพุธกลางวัน ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของปอ พร้อมกับดอกบัวสองใจกันมาให้
และได้สวดต่ออายุ สามสิบห้า จบ เพื่อเสริมบุญให้กับพระเอกหนุ่มด้วย
ขณะที่เมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีอาน้ำอ้อยผู้จัดการส่วนตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกครั้ง
โดยเผยว่าอาการโดยรวมของปอวันนี้ยังคงที่เหมือนเช่นวันอื่นๆ แต่ยังคงเฝ้าระวังการติดเชื้อที่ปอดอย่างใกล้ชิด
โดยเจ้าตัวไม่ได้เข้าไปเยี่ยม มีเพียงโบที่เข้าไปพูดคุยกับสามี ซึ่งปอก็โต้ตอบถามหาน้องมะลิด้วยเสียงที่แผ่วเบา
ทั้งนี้ยังเผยว่าเมื่อวานนี้จิตแพทย์ได้พูดคุยกับพระเอกหนุ่มเรื่องถูกตัดเท้าซ้าย
ซึ่งปอก็ไม่มีท่าทีตกใจแต่อย่างใดแต่ทั้งนี้ต้องรอดูท่าทีตอนที่เจ้าตัวมีสติมากกว่านี้
โดยอาน้ำอ้อยเชื่อว่าปอเข้มแข็งพอที่จะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ เพราะมีนิสัยนักสู้เป็นทุนเดิมค่ะ
อาการของปอโดยรวมนะครับ วันนี้ก็ยังคง เช่นเมื่อวานกับวันก่อนๆนะครับ ปฏิกิริยาการตอบรับ ที่มีต่อ โบนะครับก็คือถามหาลูกแล้วก็ยังพูดคุยได้ปกติแต่เสียงก็ยังแหบแห้งอยู่เขาอยู่ในสภาพที่เขาต้องการที่จะ
พูดมากกว่านี้อยากจะขยับตัวมากกว่านี้เฝ้าระวังนะตอนนี้ก็เฝ้าระวังเรื่องปอดนะครับเรื่องปอดที่ยังยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่เท่าที่ทราบนะครับคือทาง ทางแพทย์เนี่ยแล้วก็ทางหมอจิตวิทยานะครับก็ได้
เข้าไปคุยเรียบร้อยแล้วครับปอก็ ไม่ได้
ทั้งนี้มีความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของปอทฤษฎีและภรรยาโบแวนด้า
ซึ่งโพสต์ภาพขณะพระเอกดังกอดลูกสาวตัวน้อยน้องมะลิไว้ในอ้อมแขน
พร้อมข้อความเดียวกันว่าไอมิสยูหรือฉันคิดถึงเธอ
โดยมีเหล่าฟอลลอเวอร์เข้าไปเขียนข้อความให้กำลังใจกันอย่างท่วมท้นเลยล่ะค่ะ